อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
ตอนนี้หลายพื้นที่หลายชุมชนเขาทำฝ่ายกักเก็บน้ำกันเพื่อเป็นการชะลอน้ำและก็จะได้มีน้ำใช้กันทั่วถึงนะ
แต่ใครจะทำกิจกรรมอะไรในวันอาทิตย์แบบนี้อย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมาว่าภาคใต้จะฝนตกหนักค่ะ
ส่วนเหนือกับอีสานนั้นก็จะมีอุณหภูมิลดลง
อากาศก็หนาวเย็นอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะ
ปัจจัยเนื่องมาจากมวลอากาศเย็นจากจีนนั้นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะ
ถ้าเห็นสีเขียวหน่อยนั้นอุณหภูมิประมาณสักสิบองศาเซลเซียสนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันระก็โอ้โหแดดก็มาอีกแล้วค่ะ
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศไทยรวมถึงภาคตะวันออก
อาจจะร้อนแสบผิวหรือผิวแห้งบ้างก็ต้องทาโลชั่นกันแดดเอาไว้ด้วยนะคะ
ขณะที่ภาคใต้ต้องระมัดระวังกาดอกจันตูโตเลยค่ะว่าชาวเรือ
โดยเฉพาะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้
เนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงนะคะ
ส่งผลทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตอนบนค่ะ
จะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรแต่ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคะ
นับตั้งแต่สุราธานีลงไปคลื่นจะสูงถึงสี่เมตรเลยทีเดียว
สังเกตจากโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้สีม่วงนั่นแหละค่ะ
เริ่มที่จะมีคลื่นสูงประมาณสักสี่เมตรแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ขณะที่ฝั่งอันดามันนะคะคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังในการเดินเรือและการทำการประมงกันด้วยค่ะ
ส่วนการคาดการณ์ล่วงหน้าไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนั้นนะคะ
แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นมีลมพัดแรง
ดอยยอดภูอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศา

เกษตรกรต้องระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคอีสานนะคะอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบ องศานะคะ
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะ
มาดูกันที่ภาคกลางและภาคตะวันออกกันบ้างนะคะ
ช่วงเช้าอากาศเย็นมีลมพัดแรงอุณหภูมิลดลง สองถึงสาม องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบเจ็ด องศาไม่มีฝนค่ะ
คลื่นทะเลสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
แต่ถ้าเป็นภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
โอกาสเกิดฝนร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาคบริเวณฝั่งอ่าวไทย
จะมีคลื่นสูงประมาณสี่เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ช่วงเช้าอากาศเย็นมีลมพัดแรง
อุณหภูมิลดลงอีกแล้วประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียส
กลางวันแดดดีอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบประมาณยี่สิบองศาค่ะ
แต่สำหรับช่วงหน้าร้อนในปีนี้นะคะ
ว่าจะร้อนแรงช่วงประมาณกลางกลางเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนนะคะ

สำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงนั้น
อาจจะต้องระมัดระวังแดดแรงกันสักหน่อยค่ะ
รวมไปถึงเกษตรกรและพ่อแม่พี่น้องที่จำเป็นจะต้องใช้น้ำ
อย่าลืมนะคะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแรงนี้กันด้วยค่ะ
ตอนนี้ชิสาคงต้องออกแรงออกแรงช่วยทำฝ่าย
แต่ว่าออกแรงไม่ค่อยถนัดขอเป็นออกแรงเต้นแทนแล้วกันนะคะ
ลาไปก่อนคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ